คุณผู้ชมและพี่มิ้วเคยได้ยินคำว่ารักแท้แพ้ระยะทางไหมครับหลายครั้งนะค่ะ
เคยได้ยินแบบนี้ผู้ชายคนนี้เขาขอเอาชนะคำพูดดังกล่าวครับ
ตัดสินใจเดินเท้าจากนครนายกจะไปหาผู้หญิง คนในดวงใจที่สตูล
เดินด้วยสองเท้าของเขานะครับ พันสองร้อย กว่ากิโลโดยประมาณ
ต้องไปให้ทันวันวาเลนไทยสิบสี่กุมภาตอนนี้ถึงประจวบคิริขันแล้วนะครับ
เดินมาเรื่อยเลย เอาส่งใจเชียร์ผู้ชายคนนี้กันหน่อยครับ ค่ะ
สวัสดีนะครับ วันนี้วันที่แปดนะครับ วันที่แปดนะครับ
ตรงกับวันไหว้พอดีเลยนะครับก็ซินเจียยุอีซินนี่ฮวดใช้กันแล้วกันนะครับ
สำหรับเพื่อนๆที่กำลังติดตามอยู่ตอนนี้
ตอนนี้ผมมาถึง ที่ผมหยุดเมื่อวานนี้นะครับ
อยู่ตรงปั๊มน้ำมันนะครับปั๊มน้ำมันปตท.
ก่อนจะเข้าปานบุรีประมาณ สักสิบกว่าโลนะครับ
เมื่อคืนก็แวะพักแถวนี้นะครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
ช่วยเป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับสำหรับอ่า
การเดินทางไปขอสาวในครั้งนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้ครับพี่ครับ
เดินไปขอสาวแต่งงานข้อความแปะเอาไว้ในคลิปนี้
แล้วก็เสื้อผ้าเครื่องแต่งกายทุกอย่างพร้อมมาก ค่ะ
พี่คนนี้ชื่อว่าพี่เทพอายุห้าสิบสามครับ
ตัดสินใจเดินเท้าจากนครนายกจะไปขอสาวแต่งงานที่สตูลครับ
เริ่มออกเดินทางจากหน้าเขื่อนขุนด่านปราการชนนครนายกเมื่อ สิบสี่ มกราคม
วันที่แปดของการเดินเท้าแล้วครับ วันนี้ตรงกับวันไหว้พอดีไงฮะ
ตรุษจีนพี่เขาเลยอวยพรก่อนตอนแรก ย้อนกลับไปตอนที่พี่เขาออกสตาร์ท อืม
เนี่ยครับจุดนี้เลยฮะตั้งใจจะไปถึงสตูนให้ได้
ภายในวันวาเลนไทยคือ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ก็อีกไม่กี่วันแล้วนะครับ
ขอบคุณกำลังใจจากชาวโซเชียลครับเขาบอกว่าไม่รู้เหมือนกันนะ
ว่าเจ้าสาวจะว่ายังไงแต่ตั้งแต่พูดคุยมาศึกษาดูใจกันมาประมาณห้าเดือน
ก็ตกลงโปรงใจฝ่ายหญิงนะฮะท้าเขาท้าบอกว่าถ้ารักกันจริง
ก็เดินมาขอแต่งงานเลยสิเดินเหรอได้งั้นพี่จะเดิน
โอ้โห ค่ะ เดินครับ จากนครนายกวันก่อนถึงเพชรบุรี
ล่าสุดนี่เข้าประจวบคีรีขันธ์แล้ว พี่เทพหรือว่าพี่สุเทพพร้อมจิตอายุห้าสิบสาม
ตั้งใจจะไปขอสาวในดวงใจก็คือคุณธนภาเขียวอ่อนหรือว่าคุณยุอายุห้าสิบหกนะครับ
อายุไม่ใช่อุปสรรคระยะทางก็ไม่ใช่อุปสรรคครับ
เลือกเดินเท้าเพราะฝ่ายหญิงเขาท้าให้เดินไปหาก็เลยต้องการพิสูจน์รักแท้ครับ
นี่นะฮะความเด็ด เดี่ยวทำให้คุณยุเนี่ย ก็ทั้งรักและหลงแหละ ไม่เหมือนคนอื่นคน ที่เขาไม่ ต้องการ
ไม่ได้ต้องการอะไรมากหรอกก็อยากจะให้ยอมรับตัวพี่เขาด้วยว่าเขารักจริงนะ
รักจริงหวังแต่งนะฮะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทำให้เขารู้สึกว่าเอออยากใช้เวลาและช่วงเวลาตรงนี้

ลองฟังครับ ให้กับเพื่อนๆอยากไปแชร์สินสอดเลยครับสินสอดไม่มีนะครับ เขาขอแค่ว่าทำยังไงก็ได้ให้เขา ยอมรับในตัวตนของผมนะครับสร้างอะไรก็ได้พิสูจน์อะไรก็ได้ให้รู้ว่า
คุณไม่ใช่ผู้ชายที่แบบมีแต่ตัวนะครับเขาอยากจะเห็นขุมพลังในในตัวผมมาก
กว่านะครับ เพราะว่าตามที่เขาดูดูแล้วเขาบอกว่า สติปัญญาน่าจะ น่าจะมากกว่านะ
เขามองไปอย่างนั้นแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเขามองยังไงแต่ผมรู้แค่ว่าอะเดี๋ยวผมจะ
พิสูจน์ให้คุณ ดูว่าอย่างน้อยผมก็จะทำให้ ให้เหนือเหนือกว่า สิ่งที่ ที่คุณเห็น
สินสอดไม่มีครับ มีแค่ความตั้งใจจริงที่ฝ่ายหญิงเนี่ยเขารอพิสูจน์อยู่
อยากให้ฝ่ายหญิงประทับใจนะฮะ เราเคยเห็นสถิติและการส่งแรงเชียร์ของพี่ตูนเก้าคนละ

ผมว่ารอบนี้คนก็ส่งใจเชียร์พี่เทพเหมือนกันนะฮะ
จากนครนายกจะไปสตูลไปขอสาวครับ
ระหว่างนี้เราเลยไปคุยกับคุณยุหน่อยครับ
คุณยุบ้านอยู่ที่ทุ่งว่าสตูนครับโอ้โหนี่อารมณ์ดีเลย
คุยไปหัวเราะไปยิ้มไปบอกว่าตื่นเต้นมากเลย
นี่ก็นับถอยหลังรอดูว่าพี่เทพเขาจะมาถึงเมื่อไหร่ยังไง
คุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราเนี่ยฮะใส่ชุดกี่เผานะ

นั่งคุยกับคุณยุครับบอกว่า
เรื่องราวความรักของทั้งคู่เนี่ยพี่ยุเล่าให้ฟัง
ตอนนั้นกำลังไลฟ์คุยกับเพื่อนแล้วจู่
พี่เทพเขาเข้ามาชมกดดอกไม้มาให้รัวๆสิบดอก
ก็เลยแปลกใจเฮ้ยทำไมผู้ชายคนนี้ส่งมาให้เยอะจัง ค่ะ

วันถัดมาคิดเล่นๆสงสัยคงจะเข้ามาทักอีกละมั้ง

มาจริงรอบนี้ดอกไม้กดมารัวสิบห้าดอกครับ

แล้วระหว่างไลฟ์เนี่ยคุณเทพก็มาดูตลอดเลยนะฮะ
ก็เลยพูดแซวกัน แล้วค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์
คบหาดูใจกัน ห้า เดือนแล้วพี่มิ้วคุณผู้ชมครับ
เธอบอกเลยว่าถ้ารักจริงวิ่งมาหาสิ

ประโยคนี้ออกไปก็ไม่คิดว่าฝ่ายชายจะทำจริงนะครับ
ตอนแรกคิดว่าเขาคงทำไม่ได้หรอก
แต่ตอนนี้อุ้ยนี่ประจวบแล้วนะ

อีกประมาณเจ็ดร้อยกิโลเมตรจะถึงแล้วนะ

คือเป็นห่วงด้วยตอนนี้เป็นห่วงสุขภาพของพี่เทพนะครับค่ะ

แต่เขาก็จะยื่นยื่นแบบคำเดียวเลยเอ้ย

อยากบอกเขาว่าดูแลตัวเองให้ดีนะคะ

เห็นภาพแบบนี้แล้วพี่มิ้วคุณผู้ชมอาจจะรู้สึกแหม

เดี๋ยวรอให้พี่เทพไปถึงก่อนคงจะได้เจอตัวเป็นแน่นอน
แต่ระหว่างนี้นี่ครับที่เราทำ

คุณจ๋าเลยกดวีดีโอคอลหาทางพี่เทพและให้คุณยุเนี่ยได้คุยกันเลยครับ

ที่รักสู้ๆนะสู้ๆเด้อรัก นะ รักที่สุดนะคะ บ๊ายบายจ้า ครับผม แล้ว ก็คือชีวิตของผมนะ
ที่รักสู้ๆนะ โอ้โหใจพี่เทพผมว่าน่าจะฟูแล้ว ค่ะ
ตอนนี้คือผมว่าอาจจะพร้อม อาจจะพร้อมวิ่งลงไปถึงนู่นเลยฮะ มีพลังเลย
ปีนงปีนังนะฮะพี่เทพหยุดที่แค่สตูลพอนะครับ
เพราะเข้าใจว่าตอนนี้พลังฟิตเกินร้อยแน่นอน
คุณยุขอบคุณ ติ๊กต๊อก ครับ สื่อรักโซเชียลครับ
คือที่เจอดีๆก็มีให้เห็น ที่อันตรายก็อาจจะต้องระวัง ใช่ใช่
แต่คู่นี้คือเขาเจอแบบที่ดีทั้งคู่นะฮะ
เธอเคยมีครอบครัวแล้วอย่าร้างกันไปกับสามีเก่า
กว่าสิบปีแล้วมีลูกสี่คนหลานสองคน

แล้วเธอมั่นใจว่ารักนี้เป็นรักแท้ที่มาจากหัวใจของทั้งสองคนครับ